วันนี้ครอบครัวของน้องมดนางฟ้ากู้ภัยเดินทางไปรับศพน้องมดมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
หลังจากที่เธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่น่าเศร้าสลด
ระหว่างที่นั่งรถตู้กับหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ด
ไปชนท้ายรถบรรทุกหกล้อระหว่างเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ
รถทัวร์โดยสารพลิกตกข้างทางที่จังหวัดนครราชศรีมา
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
วินาทีที่รถตู้หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งยี่ห้อโตโยต้าสีขาวคาดส้ม
หมายเลขทะเบียนกยแปดสี่ศูนย์นครราชศรีมา
ประจำจุดโพกลางที่ขับมาด้วยความ
วก่อนชนเข้ากับท้ายรถบรรทุกหกล้อเข้าอย่างจัง
จนเป็นเหตุให้นางสาวมาริสยาวิไลกรวดหรือน้องมด
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งเสียชีวิตทันที
และเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันได้รับบาดเจ็บสองคน
นับเป็นเรื่องสลดใจอย่างยิ่งเมื่อเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นระหว่างที่รถตู้หน่วยกู้ภัย
กำลังจะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุรถบัตรโดยสาร
วิ่งระหว่างจังหวัดศรีสะเกดกรุงเทพมหานคร
พลิกตกข้างทางกลางถนนสายสองสี่ สี่คิ้วเดชอุดม
ตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบเก้า คน
โดยเกิดขึ้นห่างจากพื้นที่เกิดเหตุรถโดยสารพลิกคว่ำ
เพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้น
วันนี้บรรยากาศในการรับศพน้องมดนางฟ้ากู้ภัย
ที่เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
เต็มไปด้วยญาติญาติและเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งกว่าห้าสิบคน
ช่วยกันเคลื่อนศพจากโรงพยาบาลมหาราช
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใหม่อินทราราม

ทำกลางความโศกเศร้าและเสียใจ
กับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
ในเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
นายมารุธวิลัยกวดอายุ ยี่สิบหก ปี

น้องสาวไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันตั้งแต่เด็ก
โดยน้องจะกลับมาเยี่ยมญาติในช่วงหยุดพักร้อน

น้องมดได้สมัครเป็นอาสาสมัครฝึกงานกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง

และปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน

กลับไปเรียนต่อด้านสังคมสงเคราะห์ที่ประเทศเยอรมนี
โดยมีหัวใจอุทิศให้กับงานสังคม

โดยก่อนหน้านี้ทางครอบครัวเคยพยายามห้ามปราม
แต่เธอก็ยืนยันว่าการได้ช่วยเหลือคน

ก็ข่มใจตัวเองไว้อยู่ ก็จะพยายามเข้มแข็งเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ว่าประมาทหมายความว่า
ไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายเราเนี่ยประมาทในการขับรถบนท้องถนน

จี้ดีไหมขับจะแซงเขายังไง
แล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ประมาทครับ
สิ่งสุดท้ายที่ทางครอบครัวรวมถึงเพื่อนกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจะทำได้
คือการจัดงานศพให้นางฟ้ากู้ภัยอย่างสมเกียรติ

จะเดินทางมาจากประเทศเยอรมนี
ในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้

ขณะออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อระลึกถึง

ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเช่นนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน